มาต่อกันที่พี่ส้มเช้งสามช่ากันเลยดีกว่านะคะ

ล่าสุดค่ะพี่ส้มเช้งได้ออกมาอัปเดตอีกแล้วค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นการขึ้นเขียงศัยกรรมไปแล้วเพียงหนึ่งวัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูนี่นี่หน้านี้เลยนะคะ
โดยที่หน้าเนี่ยยังมีการใส่เฝือกดามเอาไว้อยู่นะ

แต่ถ้าใครไม่สนใจเลื่อนผ่านไปเลยอย่ามาด่ากันก็
พอเออนะคะและไม่ต้องบอกด้วยนะคะว่าหน้าธรรมชาติสวยกว่า
เพราะอะไรไปฟังชัดจากปากพี่ส้มเลยค่ะ

ไม่ต้องมาพูดนะคะว่าธรรมชาติดีกว่า
ธรรมชาติของคุณดีค่ะ แต่ธรรมชาติของส้มไม่ดี

และที่ทำก็หน้าส้มด้วยไม่ใช่หน้าคุณ

เคยฉีดซิลิโคนเหลวนะคะ
ร่องน้ำหมากนะคะปากเอียง
มีซิลิโคนจับเป็นก้อนสองก้อนตรงนี้นะคะ

ที่เป็นหลุมตรงนี้นะคะ หมอใส่ไขมันสเต็มเซลล์ให้เต็มเลยนะคะ
ไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีร่องเหลือเลย

ตอนนี้ห้ามแกะผ้าหน้ายังมีความบวมอยู่มาก

ก็เป็นการแก้ปัญหาของแต่ละคนเนาะ

ซึ่งนะคะพี่ดาวมะยุรีเข้ามาคอมเมนต์เลยนะคะ
บอกว่าจริงค่ะพี่ส้มพูดถูกที่สุดนะคะ
จะบินไปที่เกาหลีด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ใช่นะคะก็อย่าลืมสะกิดเราสามคนด้วยนะคะ ดูสนใจ
เดี๋ยวแจ๊กกะรีนว่างจะไปกันนะคะ
ส่วนคนนี้คุณผู้ชมสงสัยต่อไปต้องเปลี่ยนการเรียกชื่อใหม่แล้วนะคะ
คุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าหรือจะชื่อใหม่ว่าพี่ตาหวานจกมกนี่นะคะ
เพราะว่าอย่างที่เรารายงานข่าวไปก่อนหน้านี้
แกไปแก้ปัญหานะคะหนังตาตกไง
และนี่ก็คือชมหน้าล่าสุดนะคะโอ้โหภรรยาเอาใจใส่ดูแลดีมากนะคะ
ซึ่งพี่มดก็ใจแฟนคลับนะคะหลังศัยกรรมครั้งแรกในชีวิตของพี่หม่ำ
ก็เลยอัดคลิปมาอัปเดตได้นะคะ
แซวหยอกล้อกันไปอย่างน่ารักมาก

โอ้โหตาหวานจริง
จริงนะคะแต่ว่าหวานไปกว่าอื่นสิ่งอื่นใด

ค่ะ ดูแลใจใส่ดีมากแต่ว่าเอา

ถ้าไม่ทำให้ตัวเองแล้วคนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นเอง คู่นี้ตัดใหม่ได้แต่ห้ามตัดใจนะจ๊ะ น่ารัก